คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ วันนี้เหมือนเป็นวันตอบคำถามความรักแห่งชาติของพี่อ้อยเลยนะคะ
และวันนี้มีคำถามที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันคำว่าใกล้เคียงกันคืออะไรคะ
ความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้นง่ายคือง่ายซะจนใช้แต่ใจแต่สติตามไม่ทัน
ก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่เรามานั่งคุยกันตรงนี้
เรากำลังทำให้สติมันตามมากำกับหัวใจให้ทันเข้าใจนะคะว่าเวลาที่เราชอบใคร
เวลาที่เรารู้สึกดีกับใครความรู้สึกมันพรุ่งพลาดมาก
แต่หลายครั้งใช้แต่ใจไม่ใช่หัวไม่ได้นะ
วันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งที่พูดถึงเรื่องราวแบบนี้ได้ค่อนข้างชัดเจน
สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะ ชื่อหมี่ค่ะ หมี่มีเรื่องราวอยากขอคำปรึกษาพี่อ้อย
หมี่รู้จักผู้ชายคนหนึ่งอายุน้อยกว่าหมี่สามปีเป็นเพื่อนของน้องชาย
เราเจอกันจากงานปาร์ตี้สละโสดของน้องชายหมี่ ซึ่งแก๊งเพื่อนน้องกับแก๊งเพื่อนหมี่เรารู้จักกัน
รูปลักษณ์และบุคลิกเขาดูเป็นแบดบอยคือมองก็รู้ว่าคนนี้เจ้าชู้แน่
แต่ลุคแบบนี้แหละค่ะที่สปาร์กใจหนูมากอันนี้แหละค่ะที่น่ากลัว
แล้วหนูนะดูเหมือนเป็นคนชอบของร้อนซะด้วยสินะหลังจบงานแน่นอนค่ะพี่
พอโดนใจแล้วมันต้องไปต่อหมี่ก็มีอะไรกับเขาเลย วันแรกเองนะ
เขาออกตัวตั้งแต่แรกเลยนะคะพี่ว่าเขาไม่ใช่คนดีนักและก็ยังไม่คิดจะหยุดที่ใคร
ถ้าหมี่รับได้เราก็ไปต่อแต่ถ้าหมี่ไม่โอเคก็ขอให้หยุดกันแค่นี้
ซึ่งตอนนั้นหมี่ตอบว่ารับได้และก็อยากเอาชนะเขาค่ะ
เป้าหมายของเราคือต้องสยบเขาให้ได้
ความสัมพันธ์ของเราเป็นความลับกันมาประมาณปีกว่าแม้ว่าเราจะเริ่มต้นพร้อมกัน
แต่ความรู้สึกของเรากลับไม่เท่ากันนับวันหมี่ยิ่งชอบเขามากขึ้น
รู้ตัวอีกทีก็รักเขาไปแล้วเราอยากมีตัวตนในสังคมที่เขาอยู่
หมี่เคยพยายามแสดงออกเล็กๆน้อยๆถึงการมีตัวตนของหมี่
แต่พอเขารู้เขาเริ่มรู้สึกแสดงตัวเช่นกันคือ
เอ้ยไม่ได้นะเขาจะห้ามและทำเหมือนจะตีตัวออกห่าง
หมี่ก็เลยต้องยอมอยู่เงียบเพื่อให้เราได้กลับมามีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิม
ตลอดเวลาที่รู้จักกันเขามีคนอื่นเรื่อย
ถามว่าหมีรู้ไหมหมีรู้ตลอดค่ะ
แต่การทำนิ่งและไม่โวยวายพยายามทำตัวในแบบที่เขาชอบ
น่าจะทำให้เขาสบายใจเวลาที่อยู่กับเรา
เห็นปะคะน้องหมี่คะหมี่ผันตัวเองไปเป็นของตายได้ง่ายจังเลยนะ
เขาดูแลหมี่ดีนะคะเหมือนเราจะสนิทกันมากขึ้น
เวลาเราต้องการเขาเขาก็จะรีบมาหาเราเสมอ
มันเลยทำให้หมี่รู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราอาจจะเป็นคนพิเศษของเขา
มีเคยถามเขาตรงนะคะว่ามีโอกาสที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ไหม
เขาตอบว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้ อืม คำว่ายังตอบไม่ได้
แปลว่าได้คำตอบแล้วนะ แต่ถ้าหมี่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้
วันหนึ่งถ้าเขาอยากหยุดอาจจะหยุดที่เราก็ได้นะ
เราจะเป็นตัวเลือกตัวแรกที่เขาจะพัฒนาคำพูดของเขานี่แหละค่ะ
ที่ทำให้เรามีความหวังมากขึ้นหมี่ก็อดทนไม่เรียกร้องยอมเขาเสมอ
แต่สิ่งที่หมี่พยายามมันกลับกลายเป็นช่องว่างเล็ก
ให้เขามีเวลาไปสารสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่เรื่อย
จนวันหนึ่งเขามาขอยุติความสัมพันธ์กับหมี่แบบที่ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรมาก่อน
ด้วยเหตุผลว่าเขามีแฟนแล้วและเขาอยากให้เกียรติแฟนเขา
ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนหมี่ถูกผลักตกจากตึกเลยค่ะพี่
พยายามปีนขึ้นไปแทบตายสุดท้ายเขาก็ผลักเราลงมา
หมี่ถามเขาว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครและรู้จักกันนานแค่ไหน
เขาบอกว่ารู้จักกันได้ครึ่งปีแล้วเป็นเพื่อนเรียนปริญญาโทด้วยกัน
ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่เขาอยากสร้างครอบครัวด้วย
มันตลกมากนะคะแต่เป็นตลกร้ายเราพยายามแทบตาย
แต่เขากลับไปพยายามกับคนอื่น หมี่ถามเขาว่า
เคยมีสักครั้งไหมที่เขาชอบหมี่ เคยมีสักครั้งไหมที่เขาอยากจริงจังกับเรา
เขาบอกว่าไม่เคยโห เขาบอกว่าเขาคิดภาพความสัมพันธ์ในอนาคตของเราไม่ออก
เขาบอกว่าเราก็ดีนะแต่ไม่ใช่คนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วย
สบายใจที่อยู่กับเราแต่ไม่ได้รักเรา
คำพูดของเขาเหมือนมีดคมๆที่แทงหมี่ซ้ำๆย้ำๆมันทั้งเจ็บทั้งโกรธค่ะ
มีวันหนึ่งหมี่เคยส่งภาพส่งข้อความไปหาผู้หญิงคนนั้น
หวังใจให้เขาเจ็บบ้างแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ใจแข็งดีค่ะ
ไม่สะทกสถานสักอย่าง ทุกวันนี้มีเลยทำได้แต่ภาวนา
และแช่งให้เขาเลิกกัน แช่งให้เขาเจ็บปวดเหมือนที่เขาทำให้เราเจ็บ
แช่งให้เขาไม่มีความสุขแต่ก็เหมือนกับสิ่งที่แช่งไป
ส่งไปไม่ถึงเขาค่ะเพราะเขากำลังจะแต่งงานกันในปลายปีนี้
ถึงจะหยุดเรื่องนี้ได้พี่อ้อยช่วยพูดให้หมีตัดใจจากเขาสักทีได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้ใจของหมี่มีแต่ความแค้นที่ให้กับเขา
หมี่คะยอมรับความจริงก่อนนะความจริงอยู่ตรงหน้า
เราต้องกล้ายอมรับความจริงน้องชอบแบดบอยเจอกันครั้งแรกปั๊บ
น้องก็ลดคุณค่าตัวเองไปมีอะไรกับเขาง่าย
การมีหนูเนี่ยดูเหมือนเขาไม่ต้องท้าทายอะไรเลย
เพราะเราดูพร้อมมากในการเป็นอะไรของเขาก็ได้
ขนาดนะเขารีวิวตัวเองว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่คนดีนะ
เขาไม่ได้อยากหยุดที่ใครน้องเองก็ดันเอาแต่ใจ
และคิดว่าฉันจะเอาชนะเขาให้ได้
ชนะอะไรอะคะเขาคือของรางวัลล้ำค่า
น้องต้องแลกมาด้วยความทุ่มเทขนาดไหน
ทุ่มทั้งตัวทุ่มทั้งใจก็ยังไม่ใช่คนที่เขารักอยู่ดี
น้องพยายามจะมีตัวตนในสังคมของเขา เขายังไม่ยอมเลยอะ
เป็นได้มากที่สุดก็แค่เป็นคนในความลับ
ทำไมอะคะ เขาอายเหรอที่จะบอกใครๆว่าเขารักเรา
ที่น้องจะสงสัยและมัวแต่ตั้งคำถาม
ทำไมอะทำไมเขาพูดกับเราแบบนี้ทำไมเขาไม่รักเราสักที
พี่อ้อยว่าน้องบอกตัวเองดีกว่าไหม
คนที่ตีค่าเราเป็นแค่คนในความลับของเขาต้องคบหลบซ่อน
เขาไม่ควรค่าจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของน้องหมี่อีกแล้ว
แต่น้องดันเลือกอีกแบบ เอาล่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ชอบให้เราประกาศตัวตน
งั้นฉันยอมซ่อนตัวก็ได้ยอมให้เขาทุกอย่างไม่มีตัวตนก็ได้
ตอบสนองทางกายไม่ต้องอยู่ในหัวใจก็ได้
น้องคะ ถ้ารักกันนะ ไม่มีใครต้องพยายาม
เราจะเป็นฝ่ายรักและถูกรักไปในเวลาเดียวกัน
ถามกี่ครั้งว่ารักฉันไหม เห็นไหมคะว่าเขาบ่ายเบี่ยงทุกครั้ง
แล้วน้องก็ยังหลอกตัวเองว่าไม่สิวันหนึ่งเขาต้องรักเรา
น้องลืมไปหรือเปล่าคะว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน รักที่อยากได้อาจไม่ได้อยู่ที่นั่นก็ได้นะ สิ่ง
ที่เกิดขึ้นซ้ำๆคือเนี่ยต่อให้พยายามแทบตายสุดท้ายเขาเลือกคนอื่น และคนอื่นนั้นไม่ต้องพยายามอะไรเลยค่ะ
แค่มีคุณค่ามีสติ คนเราถ้าจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก

การที่น้องยอมไปอยู่ในที่ของตัวเองเป็นคนในความลับก็แล้ว
แล้วก็บอกว่าอันนี้แหละค่ะมันเลยทำเป็นช่องว่าง
ที่ทำให้เขาไปหาคนอื่นพี่ว่าไม่ใช่
น้องไม่เคยอยู่ในที่ที่เติมเต็มของเขามาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
คือฟังดูเหมือนพี่อ้อยใจร้ายนะแต่นี่คือความจริง
ที่น้องไม่ยอมรับสิ่งนี้สักที
การมีอะไรกับเขาง่ายมีผู้ชายมากมายที่คิดได้ว่า

และสิ่งหนึ่งนะคะอันนั้นเพื่อนน้องชายน้องนะ
มีเอ๋ยให้เกียรติตัวเองให้เกียรติน้องชายหน่อย
ถ้าวันหนึ่งน้องชายรู้ น้องจะรู้สึกยังไง
หรือแม้การที่เขาบอกว่าเราก็ดีนะ

คนที่เขารักต้องเป็นคนดีแต่ไม่ใช่ว่าเจอคนดีทุกคนแล้วเขาต้องรัก

แต่ส่วนใหญ่ที่พี่อ้อยเห็นเนี่ยจะมีแต่แพ้กับแพ้
คนที่แย่กว่าคือคนที่เอาหัวใจลงไปเล่น
เพราะเขาบอกชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่า

เราเองต่างหากที่พยายามและทุรนทุรายอยากจะได้เขา
วันที่เขาไปเจอคนที่เขารักและอยากสร้างครอบครัวด้วย
น้องจะเอาอะไรไปแค้นเขาเพราะต่อให้เขาไม่มีใครเขาก็ไม่ได้เลือกเราอยู่ดีครับมี เราต้องยอมรับจุดนี้ก่อนนะน้องมัวแต่แช่งเขาแช่งเขา
แช่งเขาหัวใจเรายิ่งตกต่ำลงทุกวันทุกวันทุกวัน
และต่อให้เขาเลิกกันก็ไม่ได้เลือกเราอยู่ดีน้อง
เจอคนแย่ยิ่งต้องปล่อยให้เขาออกไปจากชีวิต
วัวแต่ไปตามติดให้คนแย่
ทำร้ายวันเวลาของเราไปเรื่อยคุ้มตรงไหนคะ
ผู้หญิงที่ได้เขาไปพี่ก็ไม่มั่นใจจริงว่าถือว่าโชคดีหรือเปล่า
อยู่ๆก็ได้คนเจ้าชู้ไปดูแล
ถ้าน้องมัวแต่จมกับความทุกข์ในวันเก่า
แล้วเมื่อไหร่เราจะมีความสุขในวันใหม่สักที

ฉันอยากได้คนคนนี้แล้วฉันต้องได้
และคิดว่าการอยากได้เขาคือการได้ตัวเขามา
หวังว่าการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง
จะสามารถดึงความรู้สึกของคนบางคนได้

แต่ในที่สุดแล้วเราจะภูมิใจกับอะไร
ที่เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของหัวใจได้
เพียงเพราะว่าอู๋วันแรกหนูก็รวบหัวรวบหางเลยค่ะพี่
มันมันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจหรือน่าคุยให้คนอื่นฟังหรือเปล่า
แม้แต่เขาพูดแล้วพูดอีกว่า

เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
แล้วเราไม่ฟังสิ่งเหล่านั้น
พร้อมจะเดินหน้าดั้นด้นลุยต่อไปเรื่อย
เพื่อที่วันหนึ่งก็พบกับความเจ็บปวดอยู่ดี
มันมีแค่เจ็บแล้วจบตั้งแต่ตอนนั้น
แต่น้องก็ดันลากเรื่องนี้มาเป็นปี

ในที่สุดเราก็ไม่ใช่อยู่ดี

สุดท้ายความแค้นของเราทำอะไรเขาได้คะ เพราะเราจะอยู่หรือไป ไม่มีผลอะไรต่อใจเขา พี่คิดเสมอว่าคนที่สามารถทำร้ายเขาได้คือคนที่เขารัก
ในเมื่อน้องไม่ได้กินตำแหน่งคนที่เขารัก
ทำอะไรแทบตายสุดท้ายเขาก็แค่โกรธและรำคาญ

และถ้าน้องยังยิ่งพยายามมากกว่านี้

ไปมีเหตุผลต่างส่งพ่งส่งภาพ

วันหนึ่งน้องอาจจะไม่ได้อยู่ในความทรงจำส่วนที่ดีของเขา

อาจจะเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่า
แย่จังอะไม่น่าไปดึงผู้หญิงคนนี้เข้ามาเลย

ในขณะที่เขากำลังจะลงเอยกับผู้หญิงที่เขารักแล้ว
ไม่อยากให้น้องอยู่ในตำแหน่งนั้น

ยิ่งตามแช่งเขายิ่งตามแค้นเขา
ยิ่งลดคุณค่าในตัวเองใหญ่เลย
เอาเวลาตรงนี้ทำสิ่งดี
ชดเชยวันเวลาแย่ที่เจอเขาดีกว่าค่ะมี
ไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งที่พี่พูดไป
จะทำให้หมี่ตัดใจจากเขาได้หรือเปล่า
ถ้ายังไม่ถึงขั้นตัดใจเอาแค่เข้าใจก่อนก็ยังดี
ว่าตอนนี้คนที่น้องพยายามแทบตาย

เขาอยากให้เกียรติแฟนของเขา
แต่กับเราไม่เห็นให้เกียรติอะไรเลย

ความสัมพันธ์ที่เริ่มง่าย

จนกระทั่งเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้
เพราะในที่สุดเราคือผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่รักได้และเจ็บเป็น
และที่สุดต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง

เป็นกำลังใจให้น้องผ่านเรื่องเจ็บปวดนี้ไปให้ได้นะคะ

จะได้ไม่ต้องทรมานกับการทำใจ
ซึ่งใช้เวลานานกว่าเยอะเลยน้องเห็นไหม

How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร